มาดูเหตุการณ์ระทึกกลางตลาดที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์เป็นแรงงานชาวกัมพูชาเป็น วัยรุ่นครับ
เป็นวัยรุ่นชาว กัมพูชาสองกลุ่มแล้วมายิงกันตรงตลาดสี่มุม เมือง อ่าฮะ ครับ
แต่คนที่ซวยคือพ่อค้าขายผักค่ะ เสียชีวิตคาถนนแบบนี้
พ่อค้าเขาก็ไปทำมาหากินตอนเช้านะ
ใช่ค่ะลองดูจังหวะที่เกิดเหตุกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ค่ะ
โอ้โหคือไม่รู้ทะเลาะกันมาจากไหนไล่ล่ากันมาจากไหน
แต่พอมาถึงจนตรงนี้ยิงกันเลย
ใช่ค่ะเมื่อกี้ดูเวลาจากกล้องวงจรปิดห้าทุ่มกว่าเนี่ยนะคะ
แล้วคุณดูสิคนเต็มไปหมดเลย

ก็เตรียมไงเดี๋ยวเช้ามืดเดี๋ยวต้องมาเปิดขายของถูกไหมคะ
ต้องมาเปิดแผงต้องมาเปิดร้านกัน
กล้องวงจรปิดในตลาดสี่มุมเมืองที่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาปทุมธานีเนี่ย

คือวัยรุ่นชาวกัมพูชามากันสองกลุ่ม
ทะเลาะกันไงขี่มอเตอร์ไซค์ไล่บี้กันมาเลย
หนึ่งในสองคันขี่แซงขึ้นไปดักหน้า
แล้วเอาปืนยิงใส่กลุ่มวัยรุ่นคู่อริค่ะ
ทีนี้ไอ้จังหวะที่ยิงกระสุนมันพลาด

เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาตรงนี้พอดีคุณผู้ชม
พอพ่อค้าขายผักโดนโดนกระสุนเสียชีวิตตรงนั้นเลยนะคะ
ตำรวจที่สภคูคศเนี่ยก็นำกำลังแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แพทย์เวรจากโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
แล้วก็กู้ภัยป่อเต็กตึงไปตรวจสอบค่ะ
ตรงนี้ มันอยู่ในตลาดใกล้กับโซนอาคารหลังคาแดง
พ่อค้าผักที่โดนลูกหลงไปแล้วไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
คือนายโกวิทเนธศรีภัยบูลอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
เป็นชาวสระบุรีแล้วมีบาดแผล
คือโดนอาวุธปืนเข้าที่กลางหน้าอกเลยนะ
เสียชีวิตอยู่ตรงช่องจอดรถตรงนี้ตรงถนนเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีรถ มอเตอร์ไซค์ฟีโน่สีขาวของผู้ตายเนี่ยอยู่ด้วยตรงนั้นน่ะนะคะ
จากการสอบถามภรรยาของผู้ตายคือตามมาที่หลัง
หลังจากที่รู้ข่าวแล้วเนี่ย ภรรยาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าสามีเป็นพ่อค้าขายผักอยู่ในตลาดนี่แหละ
ก่อนจะเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์เอาผักมาส่งให้กับลูกค้า
แล้วพอผ่านไปพักใหญ่มีคนโทรไปไปบอกภรรยา
ว่าเนี่ยสามีโดนยิงเสียชีวิตแล้วภรรยาก็รีบมาเลยค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะเขาบอกแบบนี้คุณ
บอกว่าเห็นกลุ่มวัยรุ่นกัมพูชาสองกลุ่มทะเลาะกัน

มีคันหนึ่งขี่แซงไปดักหน้าแล้วเอาอาวุธปืนไปยิง
เอาฟังชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
เขาจะหงายหลังแล้วเราไปรับไง ใช่ รับผู้เสียชีวิตได้เหรอ แล้วตอนนั้นรับ
เลือดออกช่วงไหนเยอะไหม ช่วงปากนะถ้าเห็นไม่ผิดช่วงปาก กำลังแบบพูดพลาดแบบออกแบบเยอะมากเลยเราไม่รู้ว่าโดนชนหรือโดนยิงนี่เราไม่รู้ นี่ค่ะคือคนที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยนะคะเขาก็ให้ข้อมูลชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่

คือตอนที่มาเห็นพ่อค้าเหมือนจะซุดลงไปแล้ว
แล้วพ่อค้านั่งอยู่นะ ปรากฏว่าสักพักหนึ่งอืม

น้องคนที่ไปช่วยยังประคองศีรษะไว้อยู่เลย

แต่สุดท้ายคุณเลือดมันออกมาเยอะมาก

ตรงจุดที่ถูกยิงหน้าอกจนเสียชีวิตคามือ
แล้วเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนเกือบเที่ยงคืนใช่ไหมคะ
วันนี้นะนักข่าวตามความคืบหน้า
ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงสมาน
ท่านบอกว่าตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วค่ะ
ชาวกัมพูชาวัยรุ่นชาวกัมพูชาเนี่ย
คือนายบุญรินวาดี
เตรียมที่จะออกหมายจับแล้วก็ตามตัวผู้ก่อเหตุ

ถามท่านไปเหมือนกันท่านรองคะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นปมมันอยู่ตรงไหน
ท่านรองบอกแบบนี้สองฝ่ายเนี่ยขัดแย้งกัน
ฝั่งแรกกลุ่มแรกมีประมาณห้าคนขึ้นไป
ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันมากันสี่คัน

ส่วนมือยิงขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดด้านหน้า
แล้วก็ลงมายิงใส่กลุ่มคู่อริ

ก็เลยไปโดนพ่อค้าผักทำให้พ่อค้าผักเสียชีวิตนะคะ